เรื่องนี้แหละครับที่เราจะนำเสนอข่าวเป็นข่าวแรกของข่าวเที่ยงของเรานะฮะ
เหตุหญิงวัย สี่สิบ ปีถูกสายเคเบิ้ลพาดลงมาแล้วก็เกี่ยวคอจนทำให้ศีรษะขาด
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ล่าสุดนั้นตำรวจทราบบริษัทที่เป็นเจ้าของสายเคเบิ้ลแล้ว
ตั้งประเด็นสอบสวนสองประเด็นเพื่อใช้ดำเนินคดีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกจำลองสุวรรคภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
เปิดเผยครับว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปมาก
หลังจากสอบปากคำพยานบุคคลพยานที่เกิดเหตุไปแล้วสี่ปาก
พร้อมทั้งรวบรวมวัตถุพยานเพื่อเร่งคลี่คลายคดีโดยเร็ว
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียด
แล้วก็ได้เข้ามาติดต่อกับทางตำรวจแล้วนะครับ
ส่วนแนวทางการสอบสวนตั้งไว้สองประเด็น
คือ หนึ่ง สายดังกล่าวหลุดลงมาเองหรือไม่
มีการชำรุดหรือติดตั้งไม่ได้มาตรฐานหรือไม่
หรืออีกประเด็นหนึ่งเกี่ยวพันกับคลิปนี้คุณ
มีรถบรรทุกสูงผ่านมาเส้นทางนี้
สังเกตเลยว่าข้างบนเนี่ยเหมือนมันไปเกี่ยวโดนสาย
เกี่ยวโดนสายหรือว่าคนที่นั่งบนรถบรรทุก
เห็นคนไหมฮะวงกลมไว้นะฮะ
เขาเหมือนหลบอะไรสักอย่างหรือว่าสายมันห้อยลงมา
และจังหวะเดียวกับที่เมื่อสักครู่นี้
รถจักรยานยนต์ที่มีผู้หญิงวัยสี่สิบใส่เสื้อสีแดง

นั่นแหละครับก็ต้องดูว่าเกิดจากเรื่องของรถสิบล้อ
หรือว่าจริงแล้วสายนั้นมันหย่อนลงมาอยู่แล้ว

ทำให้คนบนรถสิบล้อเขาก็หลบสายเหมือนกันนะครับ
ก็ต้องเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการตรวจสอบนะครับ

ตอนนี้ประเด็นเรื่องของทรัพย์สิน
ที่ติดตัวผู้เสียชีวิตหายไปคุณ

คือลูกสาวคนเล็กของผู้เสียชีวิตแจ้งว่า
มีทรัพย์สินที่ติดตัวแม่หายไป
เป็นสร้อยข้อมือทองคำหนักหนึ่งสลึง

ที่ญาติผู้เสียชีวิตอ้างแต่อย่างใดนะครับ
ก็ต้องมีการตรวจสอบทั้งหมด
คืบหน้าที่รู้แน่ชัดก็เลยรู้ว่า
เป็นสายของบริษัทใครแล้ว

มันหย่อนมาได้ยังไงหรือมันตกมาได้ยังไงนะครับ
แล้วก็สามทรัพย์สินของผู้ตายนะครับ